อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือทรัพย์สินนะคะ
ในช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจฝืดเคืองทำมาหากินยาก
บางคนก็จ้องที่จะชิงทรัพย์สินของคนอื่นอย่างกรณีนี้ค่ะ
ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องระมัดระวังทรัพย์สินตัวเอง
ให้ยิ่งดีเพราะว่าเราเจอคนเยอะลูกค้าก็มากหน้าหลายตา
ล่าสุดค่ะแม่ค้าขายโรตีนะคะถูกคนร้ายชิงทรัพย์
เอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าสตางค์ไปนะคะ
แต่ว่าพลเมืองดีมาเจอก็ช่วยขับรถไล่ตามคนร้ายรายนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะพลเมืองดีเขาขับรถมาพอดี
แม่ค้าก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือเธอก็ตกใจนะคะ
ถูกคนร้ายตบทรัพย์ชิงทรัพย์ไป
สองสามีภรรยาพลเมืองดีก็เรียกว่าขับรถตามไปนะคะเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตรงก่อนจะถึงสถานีบริ
การน้ำมันปอตททางเข้าอำเภอบางบานนะคะ
เขาเร่งเครื่องตามไปสุดกำลังแต่ว่าก็ไม่ทันคนร้ายนะคะ
และอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะตรงนี้มันมืดมันค่อนข้างมืด
แล้วมีทางแยกค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ทางไปอำเภอบางบานแล้วก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
ก็ตามไม่ทันก็วนรถกลับไปให้กำลังใจแม่ค้า
ผู้เสียหายนะคะซึ่งทราบชื่อภายหลังก็คือ
นางสาวพัชรีทิมาอายุสิบเก้าปีตกใจนะคะ
โรตีอยู่โดนคนร้ายมาชิงทรัพย์ไปแบบนี้
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะเธอก็โพสต์แจ้งเตือนภัยใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่ชื่อว่า
อู่ช่างหนึ่งอายุทยานะคะเตือนให้หลายท่านให้ระวังโจรผู้ร้าย
โดยเฉพาะในจุดเปลี่ยวที่ไม่ค่อยมีคนค่ะ
จริงตอนแรกมันค่อนข้างจะไวตอนนั้นยังคิดอะไรไม่ออก
ก็คือกะจะตามของให้น้องให้ได้อะครับจะตามให้ได้ก็คือแต่ว่ามันตามไม่ทันจริง
จังหวะที่หันหลังไปมันฟ้าโทรศัพท์กับฟ้ากระเป๋า
น้องเขาเห็นก็เหมือนประมาณว่าจะแย่งอะไรอย่างนี้ครับ
แย่งสู้แรงเขาไม่ได้ มันก็สะบัดน้องน้องหลุดออก
แล้วก็วิ่งขึ้นรถมอไซค์ขับออกไปเลย
นี่แหละค่ะก็เตือนภัยนะคะผู้เสียหาย
ล่าสุดเข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาแล้วค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ
เสียดายเงินและโทรศัพท์ค่ะ กว่าจะเก็บหอมรอมริบซื้อมาได้ก็ใช้เวลานานนะคะ นี่แหละค่ะระมัดระวังกันด้วยค่ะ